แต่ว่าเขาบอกว่าเสน่ห์ความหล่อของเขาเนี่ย
มัดใจสาวไม่แพ้พี่ชายเลย
และว่าล่าสุดค่ะต้องบอกเลยว่า
เสียใจด้วยกับสาวทั่วประเทศเพราะว่า
ขึ้นวินเขาบอกเลยนะคะว่า
พอดีว่าผมก็มีคนที่รู้ใจอยู่แล้วนะครับ
ก็บอกวินแล้วว่าอย่าเปิดเผยอย่าเปิดเผย
ไม่ใช่คุณ เออ เอาเหรอ
วินทาวินเนี่ยออกมาประกาศนะคะว่าตอนนี้เขามีสาวมีคนรู้ใจอยู่แล้ว
แต่ว่าขออุบชื่อเสียงเรียงนามเอาไว้ก่อน
เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยเกริ่นว่าเป็นคนนอกวงการบันเทิง
ถ้าจะแบบพูดแบบเปิดเผยอะไรไปบางที
เขาอาจจะแบบไม่ถนัดไม่คุ้นชินกับวงการนะคะ
ก็จริงแล้วสาวคนนี้เขาใช้เวลาคุยกันมาสักพักนึงแล้ว

ฝ่ายหญิงเข้าใจการทำงานของเขาดี
แต่ก็ยังไม่ถึงขั้นวางแพลนชีวิตคู่กันนะ

แล้วก็อีกอย่างคือยังห่วงเรื่องหน้าที่การงานในปัจจุบัน

แล้วก็ทางครอบครัวเนี่ยก็ไม่ได้บังคับ

แต่ว่าวินอาจจะไม่ได้เป็นข่าวอะไรมากมาย

แบบไม่ค่อยมาปะปนกันอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ครับ

นะครับถ้าเกิดไม่มีก็คงแปลก

เพราะว่าตัววินเองก็คือค่อนข้างจะ
ห่วงเรื่องปัจจุบันกับอนาคตของเรามากกว่า
ไม่ว่าเรื่องหน้าที่การงานหรืออะไรอย่างนี้ครับ

คุณพ่อคุณแม่เขาก็ไม่ได้กดดันอะไรอยู่แล้ว

วินก็ยังอัปเดตในเรื่องงานของในวงการด้วย
บอกว่าเขาเองได้เซ็นสัญญากับทางต้นสังกัดเดิม

แล้วก็เตรียมจะมีละครให้แฟนอีกสองเรื่อง

ตอนนี้ก็เป็นไปได้สวยเหมือนกันค่ะ
เราเพิ่งเซ็นไปเมื่อตอนที่เรากลับมาก็
พอเขามีละครให้เราเล่นเราก็เซ็นสัญญาต่อไป

ตอนนี้ก็คืออาชีพหลักก็ยังเป็นนักแสดงนะครับ

ชอบชอบถ่ายรูปใต้น้ำ คุณ

คุณวินคงไม่แบบเมาส์ทูเมาส์ให้คุณแน่นอน

คงจะเอาถุงคอบหน้าแล้วก็โยนลงไปใหม่อีกรอบ
ถุงมัดก็จะก็ตายแล้วไม่ต้องโยนหรอก

เขาเป็นครูสอนดำน้ำเป็นอาชีพที่สองเนาะ

ปะการังใต้ท้องทะเล ใช่ ให้เคลียร์ให้เคลียร์ใจหายหมดเลย ไปดูปะการังกับคุณวิน